ก็สิบสามมิถุนายน ต้องทำเสียงต่ำกันแบบนี้เลย

เพราะว่ามีทั้งเลขจากเจ๊นุกบารมีมหาเห็ง
และพ่อน้ำสองในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ

พอนำสองก่อนเลยครับพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย

เชิญชวนแฟนคลับสายหมู่

ให้เป็นรูปองค์พญายมราชของหมอปลายพรายกระซิบ

ไลฟ์ครับก็มีแฟนคลับเข้ามาถามทั้งเรื่อง
วอลเปเปอร์ และที่สำคัญถามตัวเลขด้วย

พ่อน้ำสอง บอกว่ายังไง ฟังกันหน่อย ทางบ้านเอ่อเดี๋ยวสิอ่านที่หลังเด้อทางว่าอันงวดนี้นะครับ งวดนี้ ตามที่โชว์ไปนั่นแหละงวดนี้ถ้าให้ผมมักอีหลีกับผมก็มักเอ่อห้าสามหกห้าสามเจ็ดห้าสามแปดมักสามตัวเลย
ฟังทันกันไหมคุณผู้ชมฮะพูดเร็วอยู่เหมือนกันนะ

คลี่ลอตเตอรี่เต็มมือเลยเป็นสิบชุดอะ

พี่เขาบอกงวดนี้ซื้อลอตเตอรี่เต็มมือ
ที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี

พี่เขาเนี่ยไปร่วมงานรำลึกแม่พึ่งครับ

บอกบอกในโพสต์นะคุณผู้ชมลองดูกันลองดูว่าอยากตามหรือเปล่า
ถ้าไม่อยากตามก็ปล่อยผ่านนะครับถ้าตามก็ตามสะดวกเลยฮะ
ส่วนเจนุกบารมีมหาเฮงครับไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับ
แล้วเจนุกเล่าตำนานการให้เลขถูกรางวัลสามงวดติดเมื่อปีที่แล้วปีหกสี่
ว่าเกิดจากการ บุญที่สร้างมาร่วมกัน แล้วก็ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้
แม้ระยะหลังเนี่ยแม่ถ้าใครติดตามก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะฮะ
แต่ก็ยังขอให้เลขต่อไป โดยงวด สิบหก มิถุนายนนี้ก็เปิดเลข สาม ตัวให้แฟนคลับ
อะลองแคปดูแคปไปหาซื้อกันได้เลยดูหน้าจอเลยนะคุณผู้ชมฮะ

ข่าวต่อไปจะให้ดูหมูหวานแต่ไม่ใช่อาหารครับมันคือนกแก้วแสนรู้
หมูหวาน หมูหวานตอนแรกก็เลี้ยงไว้ดูเล่นเฉยๆนะครับเป็นสัตว์เลี้ยง
ไม่ใช่แล้วไม่ได้ร้องจุ๊กกู้ แต่
พอใกล้สลากออก ลองถามเล่น
ออกอะไรอะลูกรางวัลที่หนึ่งออกอะไรลูก

เลขที่ออก

ภาษาใต้เหรอ สำเนียงใต้เหรอคะ ค่ะ เออ เออ

นกแก้วเทาอัฟริกันนะครับ

หลังจากเจ้าของพยายามถามเจ้าหมูหวานว่าแล้ว

เจ้าหมูหวานก็ตอบกลับมาทันทีใช่ไหม
ใครฟังเป็นเลขอะไรก็สุดแท้แต่ท่านนะครับ

แล้วก็บอกว่าอย่าเชื่อหมูหวานนะคะ
ครับคุณผู้ชมฟังได้เลขอะไรนะฮะ

ส่วนใครที่ฟังไม่ชัดนะครับ

เออทำไมพี่ฟังลูกคอมันได้สามตัวเลยเหรอ?

อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นแนวทางนะฮะ
ดูกันไปแหมพอขำด้วย
ก็ลองลองเลือกดูด้วย เออ ค่ะ เป็นนกภาคใต้หรือเปล่า
เจ้าของก็โพสต์คลิปเจ้าหมูหวานอยู่เรื่อยนะครับ

ค่ะร้องอะไรก็ร้องไปแต่อย่าโกหก

ไม่ใช่ฟังแล้วแหละค่ะไปดูใต้ท้องมาหน่อย
เขาบอกว่าหงายท้องมาเห็นเป็นตัวเลขด้วย

นี่มีคนในเม้นต์เนี่ยมาเม้นให้ด้วยนะคะ

เบิ่งราคาเด้อมองเป็นอะไรคะมอง
เป็นไรคะ ตัวนี้เคยให้นะคะ ตัวนี้เคยให้ค่ะ ตัวนี้เคยให้นะคะ เห็นไหมคะ ชัดๆเลยชัดๆเลย ยังไงดอม เฮ้ยไม่ใช่แล้วคนละข่าว เออเรา อะไรนะกาวฮกเหรอ เปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัวแล้ว

คางคกน้อยนะคะได้ยินเสียงไหม
เสียงก็ได้ยินนี่เขาหงายท้องให้ดู

ไม่เห็นนะเห็นเป็นคางคกเป็นดีซ่านเหลือง
นี่มีคนมาแสดงความคิดเห็น

บอกว่าบางคนเห็นเป็นเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์

สามแปดดูยังไงล่ะคะ ช่วยบอกหน่อยได้ไหม ไปดูตรงไหน

เอาไม่เป็นไรแล้วแต่จินตนาการแล้วตาแต่ละคน
นะคะตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ
บอกเลยมาดูมาดามฟินหน่อยค่ะ
โอปาริเนดาวติ๊กต๊อกนี่นี่นี่ที่ไป

จากซีเรีย เอาอีกแล้ว ครั้งนี้ก็เอาอีกแล้วเหรอ หนึ่งสอง
ขอเหมือนกันสิริจ๋าได้เลขอะไรนะจ๊ะบอกหน่อยสิ ซิลี่ ได้เวลาแล้วสองตัวขอหน่อย หนึ่งสอง ถามจริง จริงปะเนี่ย เอานะ ฉันเอาอะไรนะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ได้กวนตีนกะเทยแล้วสบาย
ซิริ สองตัว เออ
สาแก่ใจสิริ เท่านั้นแหละเฮ้ยมัน มันมัน สาแก่ใจแล้ว
มันเก่งประมวลผลได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ดามฟันนี่บอกว่าได้ยินแบบนี้ฟินเลยอะ

จัดไปให้จุกเลยนะ คะ ค่ะ เก้า

เขียดขายาวหรือว่าตะปาดฮะ
สองตัวนี่โอ้โหแล้วมันทับกันฮะ
มันทับกันแล้วออกไข่อยู่ในบ่อพญานาคคุณผู้ชม
อยู่หน้าร้านถ่ายรูปเลขที่ สองแปดสองทับสอง หมู่

เจ้าของร้านชื่อว่าพี่สกลก็เล่าว่า
เช้าเมื่อวานเนี่ยเขาตั้งใจจะทำความสะอาด

จังหวะนั้นเหลือไปเห็นพอดี

พี่เขาเลยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นแบบนี้เป็นครั้งแรกครับ

คิดว่าตะปาดเนี่ยคงจะมาให้โชคให้ลาบ

แต่พี่เขาไม่ยอมบอกกันสิว่า พี่เขามีเลขอะไรในใจหลังจากเห็นไอ้ตาปาดสองตัวนี้นะ
ส่วนเลขที่ร้านบอกไปแล้วนะครับ สองแปดสองทับสอง
แต่ว่าตะปาดสองตัวไม่รู้ตีเป็นเลขอะไรดีคุณผู้ชมช่วยคิดหน่อยฮะ ค่ะ นึกไม่ออก
อาจารย์ปุ้ยนะฮะ สลากออกปั๊บมาปิดทองปุ้ยเลยนะ

ไปวัดพุทธมงคลครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
มีกลุ่มชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภครับจากรูปปั้นพญาปูแบกทรัพย์
นี่คือพญาปูแบกทรัพย์ครับตัวใหญ่มากแปดคูณแปดเมตรนะ
ซึ่งเชื่อกันว่าถ้าได้มาไหว้มาบูชาแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองมามากมายเลยฮะ
นอกจากนี้นะครับที่บริเวณซุ้มประตูวัดนะครับ
ยังมีฝูงพึ่งมาเกาะทำรังใหญ่อยู่นะครับ
นี่นี่โอ้โหใหญ่จริง
ทำให้คนที่มาแวะขอพรจากรูปปั้นพญาปูเรียกทรัพย์นะครับ
ส่วนที่บริเวณอุทยานมังกร สวรรค์ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สุพรรณบุรีนะครับ มาจากไหนครับเนี่ย มาจากไหนครับเน
ทำพิธีพุทธาพิเศษเหรียญมังกรคู่ชีวิตมงคลเก้าสิบหกปี
โดยมีพระครูสุนันทโชธหรือว่าหลวงปู่นิ่มเข้าร่วมพิธีด้วย
แล้วก็พระเกจิชื่อดังนะครับจากนั้นก็มีการจุดประทัดหมื่นนัดทำพิธีเบิกเลิกนั่นแหละ
ซึ่งชาวบ้านไม่พลาดนะครับมาส่องเลขปลายประทัดเอาไปเสี่ยงดวงกัน
ก็ลองดูครับเลขตามนี้เฮ้ยซิริซิริซิริซิริ หนึ่งสองเมื่อกี้ไง ซิริ

คุณผู้ชมคอนเสิร์ตรำลึกสามสิบปีของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดาน

เมื่อวานนี้ลูกชายคนเดียวของแม่พึ่งเนี่ยคุณเพชรเนี่ยนะคะก็ไปร่วมร้องเพลงโลกของพึ่ง
กับนานาทั้งสามคนด้วยอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
โลกของพึ่งค่ะคุณผู้ชมนะคะน้องเพชรค่ะมาเซอร์ไพรส์ขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ตในคืนที่สาม
ร่วมกับสามน้าสาวคุณสลักจิตคุณจันจวงคุณดวงใจนะคะ
มากราบขอบคุณแฟนเพลงของแม่พึ่งที่ยังคงรักแม่พึ่งอย่างเหนียวแน่น
มาร่วมรำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของแม่พึ่งอย่างอบอุ่น
แม้ว่าจะผ่านมา สามสิบ ปีแล้วก็ตามนะโอ้นานแล้วนะนะแป๊บๆก็ สามสิบ ปีแล้วค่ะ
คุณผู้ชมส่วนช่วงบ่ายเนี่ยพี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์น้องสาวของแม่พึ่งนะคะ
ก็มีการเข้าไปเสี่ยงเซียมซีที่หน้าหุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์หุ่นตัวที่สิบสามในหุบเขาเทียม
เฉพาะหุ่นตัวที่หนึ่งที่สาราริมน้ำตลอดทั้งวันที่วัดทัพกระดานนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณประนอมยิ้มแย้มเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าที่เดินทางมาจาก
พัทยาชนบุรีเลยนะนำสร้อยข้อมือทองคำหนักหนึ่งบาทมาแก้บนหุ่นแม่พึ่ง
มากราบไหว้ขอให้ค้าขายดีนะคะคือทุก ปีเนี่ย ท่าน นี้นะคะคุณประนอม เนี่ยจะ นำสร้อยคอ สร้อย ทองคำเนี่ยลักษณะเป็นข้อมือเนี่ยนะคะวันวันนี้ดีใจ ไหมครับ เนี่ยหลังจากสองปี สามปีเรา ไม่ได้มาเลย พึ่งเนี่ย
มาให้ปีละสลึงแต่ว่า งดไปสองปีแล้วไงครั้งนี้ก็เลยรวบยอดทีเดียวให้เป็นหนึ่งบาทเลยนะคะ ปีนี้บาทหนึ่งเหร
แสดงว่าเคยขอแม่พึ่งแล้วได้แน่เลย ใช่ค่ะก็เลยกลับมาทุกปีแบบนี้มาจากพัทยาเนี่ย แก้บนอะเนอะ ครับ